แน่นอนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
เขาเปิดเผยหลังการประชุมครม.เราจะเห็นเรื่องนึงที่วันนี้ทุก
ทุกสื่อมีการขึ้นคือการขึ้นป้ายของ เดินทางโดยสวัสดิภาพ
วันนี้ไปลื้อออกแล้ว อ้าวทำไมไวจังอะ
ก็ไม่ได้ขออนุญาตก่อน ก็เลยต้อง เออต้องรีบ ลืม รีบรีบ
ก็คือเอาง่ายว่าไอ้การขึ้นไปอวยพรเนื่องในเทศกาลสงการ
ที่จริงถ้าเธอกลับบ้านเธอก็เห็นพอดีนะแองจี้เนอะ

ที่ติดใจเนี่ยเขาติดใจกันที่ภาพบุคคลไหมค

เทศกาลสงการของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย
เมื่อกี้ก็ถามไปแล้วว่ามีป้ายอื่นอีกไหม

มันมีทุกพักนั่นแหละนายกบอกอย่างนี้
ถ้าไม่มีอะไรผิดกฎหมายก็ว่ากันไป
แต่ละพักก็ทำได้นายกก็บอกอย่างนี้

พลเอกประวิทย์เนี่ยจะมาเป็นนายกต่อหรือเปล่า

คุณธรรมนัฐจริงแล้วเนี่ยก็ยังไม่รู้จะยก
ไม่รู้ จะยังไง เลย เออ อย่าลืมว่า หลังจากนี้การเมืองจะร้อนแรงนะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา